พระเอกคนนี้เลยนะคะต้องบอกว่าเป็นพระเอกใจบุญแล้วก็จิตอาสาตัวจริงค่ะ

นี่เลยค่ะพุ่งตรงไปอีสานนะคะ
เขานั่งเรือไปแบบนี้คุณผู้ชมนะคะมีช็อตนึงเนี่ยค่ะปีนหลังคาของพี่ชาวบ้านเลยค่ะ
หนุ่มเข้มเนี่ยตามไปสมทบพี่ชายสุธิรักพี่ท็อปพี่ไทยค่ะ
นี่คือยอดไม้แล้วนะดูสิต้นไม้สิ

โดยเมื่อวานนี้เข้มได้ขนข้าวของอาหารกล่องอาหารแห้งแล้วก็เงินจำนวนนึงค่ะ
สมทบแล้วก็มอบให้ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ชุมชนวัดกุฎคูณนะคะชุมชนทำกกแหค่ะ

หนุ่มเข้มกับพี่ท็อปพี่ไทยก็ไปสร้างความสุขค่ะ

และอย่างที่บอกไปบางหลังมันน้ำท่วมสูง
หลังคานะพี่แจ๊ค

หลังคาเอาของไปให้เขาเลย

มีแฟนละครที่เขาอ้าวนี่เข้มหนีแล้วก็หัวเราะเลยนะ

เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งของมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับ อย่าลืมนะครับคุณคำนึงสวัสดีนะครับ อันนี้เอาไว้เอาไว้ ระวังระวังนะฮะ นะคะ กลายเป็น ว่าพี่ป้าน้าอาต้องแบบเอ้าระวังระวัง เออ นะคะ โอ้ เออ เออ แล้ว ก็จะ หยิบยื่นของให้นะ

แกชอบแกล้งนะคะตอนนี้เข้มก็ยังอยู่ช่วยชาวบ้านนะคะ

เมื่อสักครู่ก็ส่งผู้จัดการส่งภาพ
ไม่ดูหูเข้มเขาลุยแบบลอยแบบถึงคอเลยอะบางพื้นที่ค่ะ
สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ ซึ่งเข้มบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
ได้ไปช่วยแค่สองวันเนี่ยก็มีความสุขหลายแล้วเด้อ
แล้วก็ส่งกำลังใจให้ทุกพื้นที่ด้วยนะคะเพราะว่า
ทราบว่าแม้ว่ามันจะไปแล้วเนาะ
แล้วก็ทั่วทั้งประเทศไทยเลยค่ะส่งกำลังใจนะคะ